วันที่สองพฤศจิกายนค่ะตรงกับวันเกิดครบรอบห้าสิบสี่ปีของพี่ปูพงศิษย์ค่ะ
ตำนานเพลงเพื่อชีวิตนะคะที่หลายคนชื่นชอบ
พอดีนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราได้มีโอกาสวีดีโอคอลพูดคุย

เบิร์ตเดย์แกด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ
พี่ปูบอกว่าวันนี้แกจะมีงานไลฟ์สด
หกโมงเย็นแกบอกว่าแกมีความสุขมากนะคะ
บอกว่าคิดถึงไอดินคิดถึงกลิ่นฝุ่นแบบนี้เลย

ซึ่งพี่ปูพงศิษย์บอกกับเรานะคะว่างานนี้
ถือเป็นงานแรกนะคะหลังจากหยุดยาวตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวดีใจมากนะคะเพราะว่าได้มอบของขวัญนะคะเป็นเสียงเพลง

พี่ปูบอกว่าตอนนี้คิดถึงบรรยากาศการเล่นดนตรีสดเป็นที่สุดค่ะ
ส่วนวันเกิดปีนี้นะคะถามตรงพี่จะเลิกดิ้งหรือเปล่า
พี่บอกพี่ก็ยังดิ้งอยู่แต่ก็ไปหาหมออยู่นะ
ถามตรงพี่ฉีดวัคซีนหรือยังไปฉีดมาแล้วเข็มสองเข็มสามเนี่ย
รอเดือนธันวาคมถามตรงพี่พี่ปูมีเพลงใหม่ไหม
เอาเป็นว่าไปฟังเสียงเพราะจากพี่ปูพงศิษย์ตำนานคนนี้เลยค่ะ
เราก็ขอเลือกเรียกวันเกิดถือว่าให้ของขวัญตัวเอง
ปีนี้ด้วยการเล่นดนตรีเคล็ดลับนะฮะ
พักผ่อนให้พอผมยังดื่มอยู่ก็เลยต้องต้องดูแลตับตัวเอง
มีลดลงไหมคะวันเกิดอะไรเงี้ยปีหน้าอะไรเงี้ย โอ้ย
อายุมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเดี๋ยวร่างกายมันคงบอกเองว่าเฮ้ยลดได้แล้ว
คิดถึงฝุ่นงานกาชาด คิดถึงใบไม้แห้งๆงานวัด
พี่ๆแฟนเพลงแล้วก็พี่ๆแฟนๆไทยรัฐนะครับก็หวังว่าเร็วๆวันนี้เรา
เราจะได้เจอกันแบบว่าจากการเล่นดนตรีสดๆ หวังว่า ทุกๆคนทั่วประเทศ
จะได้วัคซีนจนครบ

ใช่นะคะคิดถึงอะไรนะกลิ่นกลิ่น
คิดถึงฝุ่นงานกาชาติคิดถึงใบไม้แห้งตามงานวัด